ประเทศเวียดนามในฐานะเจ้าภาพจัดการแข่งขัน
วอเล็กบอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย

พร้อมกับอาหารเลิศรสนะคะ
แต่สำหรับนักตบลูกยางสาวไทยที่อยู่ข้างดิฉัน

ถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งในชีวิต
การจัดปาร์ตี้แบบสุดจินตนาการของเธอ

พอเต้นสบายพริ้ว
ถ้าแบบเหงื่อออกนิดหน่อยก็ถอดชุดนอน

คัดหน้าตาด้วยนะคะ
ได้ทุกคนปาร์ตี้หนูได้ทุกคน
แต่ว่าอยากจะให้ใครมาแบบนี้เอาไหมคะ

อยากจะให้พี่โด่มาคริสเตียโนโรนาโด
อยากจะให้มาร่วมงานด้วย

ขอเหตุผลนิดนึงได้ไหมทำไมต้องเป็นคริสเตียโนโรนาโด

แสดงว่าอยากส่งต่อไปที่โสระยาพรมล่าแล้วใช่ไหม

ค่ะ

หนึ่งในชีวิตปาร์ตี้สุดจินตนาการของโสระยาคือ

หุ่นดีก็ตั้งปาร์ตี้บิกินี่ค่ะ
แล้วก็ต้องใส่หน้ากากด้วยค่ะเพราะว่าอาย
แต่ว่าหุ่นนักกีฬาจะต้องเฟิร์มมีซิกแพคค่ะ
ก็คือต้องใส่บิกินี่ค่ะโชว์หุ่นไปเลยว่าประเทศไหนจะเจ๋งสุด
อยากร่อนการ์ดเชิญไปที่คนไหนคะ?
ถ้าเกิดว่าทัศน์ดาวเขาเชิญโรนันโดหนูก็ต้องเชิญเมซี่สิคะ
เพราะว่าเป็นคู่ปรับของโรนัลโดตลอดกาล

ไม่เอาไม่เอาใส่ชุดในตัวการ์ตูนดีกว่าน่ารักดี
ซินเดอเรลล่า

ไม่เอา เป็นไอ้นี่ค่ะ

ก็ยังชอบแต่ว่าไม่ค่อยได้ฟังเพลงเขาเท่าไหร่
เดี๋ยวคิดก่อนครั้งหน้ามีอีกคนนึงแน่นอนค่ะ

ยังมีมากมายกว่านั้นในรูปแบบในความคิดของเธอนะคะ
แต่ที่แน่ค่ะขอแฟนวอเล็กบอลชาวไทย

คว้าแชมป์รายการนี้นะคะ